แสงไฟปริศนาค่ะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูนิดนึงนะคะ

ชาวบ้านในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาเชื่อกันว่าแสงไฟที่เจอเนี่ยคือแสงกระสือ
คือเป็นกระสือเหมือนที่คล้ายกับที่เราเคยนำเสนอไป
ในหลายพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นกระสือจริง
ดังนั้นเราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อย

หรือคุณผู้ชมคิดว่าอะไรกันแน่นะคะ
แต่ชาวบ้านเขากลัวนะคะเนี่ยค่ะ
ในวงกลมสีแดงอะนะคุณผู้ชมลองดูไปเรื่อย

คือชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นแบบนี้หลายคืนแล้ว
ช่วงดึกอะนางช่อทิพย์
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

แล้วก็บอกว่าเจอหลายคืนติดต่อกัน

กำลังนั่งดูทีวีอยู่กับครอบครัว
สี่ทุ่มครึ่งมาแล้ว
วิ่งไปดูว่ากระสือหรือเปล่า
เธอบอกว่าหนึ่งเลยคือมันไม่ใช่โดรนแน่
หลายคนอาจจะสงสัยว่าโดรนหรือเปล่าเนี่ย

สิ่งที่เธอเห็นเนี่ยเหมือนกระสือจริง
เพราะเธอเห็นเหมือนกับเป็นกระสือ
แล้วเหลือบตาหันมาดูพวกเธอที่ไปดู

เห็นแบบเป็นสิบสิบคนอะตอนแรกนั่งกินเนื้อย่างอยู่แล้วลูกชายที่เดินเข้าบ้าน
พี่ครับตรงนี้มันมีตำนานเป็นป่าช้าเก่า ใช่ค่ะตรงนี้

แล้วก็ทำเป็นอะไรตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับ ใช่เป็นสระน้ำเป็นของกรมศิลป์ค่ะ จ้ะ อ๋อมันอยู่ตรงสระเก่า แล้วเคยมีพวกเอ่อไก่แมวอะไรพวกนี้
เคยมีแต่ไก่นะคะที่ตายกับแมว
ก็มีความ

แสงใหญ่เลยเป็นแสงสีแดง

พออีกสองวันกว่านาหนูจะเห็นกับพวกลูกเนี่ย

นางนิรนุษย์อายุสามสิบแปดปี
ชาวบ้านชุมชนประตูหินก็บอกว่าก็เจอเหมือนกัน
ดวงไฟประหลาดสีแดงมีสายห้อยลงมาด้วย
แล้วลอยขึ้นไปอยู่บนยอดของต้นตาล
ก็วิ่งตามไปดูนะคะชวนเพื่อนบ้านไปดูด้วยกัน
และทุกคนเห็นเหมือนกันหมด
จุดที่เคยเจอเป็นป่าช้าเก่าด้วยอะค่ะ
แล้วก็เจอแสงแบบนี้บ่อยเหมือนกัน

ผู้นำชุมชนจะประกอบพิธีทำบุญกลางบ้าน
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผีเร่ร่อนทุกปี
แต่ว่าช่วงโควิดสิบเก้าระบาดผู้นำชุมชนไม่ได้ทำบุญ
ชาวบ้านก็เลยเห็นแสงไฟประหลาดเกือบทุกวันเลย
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า
ไปดูจนอู้ยายยังจริงที่ว่าตาผีพุ่งตายก็ไม่กล้าทัก ก็เลยนั่งกินข้าว
อยู่คนเดียวตอนค่ำประมาณหกโมงเกือบทุ่มมึงอะ ที่หนูเห็น ประตูหินค่ะ ค่ะ แต่นี่เป็นที่ อ่าสับโบเป็นที่โบราณ เรียกเป็นประตูอะไรนะ ประตูหิน
มันเคยแบบ พูดง่ายกับบางคนนี่ถ้าใครเข้าไปเยี่ยวหรืออะไรก็ช่าง
จะมีชัก มันจะมีคนเคยชักเพราะว่าเคยโดนผีเข้า

แต่ก็นานจะได้เห็นทีนึงพี่ก็คนบางคนเขาไม่เห็นอะ

ใช่ก็ทิ้งท้ายเอาไว้แค่นี้แหละให้คุณผู้ชมคิดเอง
กระสือที่นี่มันบินสูงจริงๆลอยสูงจริงเลย ค่ะ